พาไปทั้งเหนือพาไปทั้งใต้เลยดีกว่าคุณผู้ชม
สัมผัสอากาศหนาวให้มันฟินกันไปเลยนะคะ
เอาล่ะเริ่มต้นไปที่กว้านพยาวจังหวัดพยาวกันก่อน
เสียงหนาวมาเลยเสียงหนาวมาเลย

เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าที่นี่มีจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยค่ะ
เป็นจุดชมวิวที่สูงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด
ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งในตัวจังหวัดเอง
แล้วก็ต่างจังหวัดเดินทางมารับลมหนาว
มาชมหมอกที่ปกคลุมทั่วจังหวัดอย่างสวยงามนะคะ
โดยเฉพาะที่กว้านพยาวนี่แหละค่ะ
รวมไปถึงตัวเมืองพยาวก็จะมีนักท่องเที่ยวเขาแวะเวียนมาแบบนี้
มาถ่ายรูปที่จุดชมวิวมากันแบบต่อเนื่องไม่ขาดสาย
มาแล้วก็ต้องเดินขึ้นดอยหลวงหรือดอยหนอกค่ะ

กลางเต็นต์นอนไงคะคุณ
รับลมยามค่ำคืนอุ้ย
หวานแหววโรแมนติกสวีทวิดวิวเลยนะคะ
แล้วก็ตอนเช้าคุณก็จะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นมาตอนเช้าตรู่
ถ่ายรูปเช็คอินกันสวยดีไหม ดี

ช่วงนี้นะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะ
แนะนำเลยว่าเมืองไทยเนี่ยคุณไปเลยทุกภาคมีทะเลหมอกหมด

สาวหมอบกลับมาฝากคุณผู้ชมด้วยจริง มือ

เก็บหมอกมาฝากมีคุณผู้ชมเข้าไปคอมเมนต์

ก็มีหมอกสวยแบบนี้เหมือนกัน

ตอนนี้นะคะกลุ่มช่างภาพอิสระในพื้นที่จังหวัดกระบี่
เขาก็นำภาพวีดีโอสวยที่เห็นนี่แหละค่ะ

คนก็เลยมาดูกัน
แล้วก็เห็นว่าที่นี่นี่เหรอกระบี่สวยงามขนาดนี้เลยทีเดียว

มันก็คือจุดชมทะเลหมอกบ้านปากน้ำหมู่หนึ่งตำบลปากน้ำ
อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบีค่ะ
จริงแล้วค่ะคุณผู้ชมพื้นที่นี้เนี่ยเป็นสวนยางพารา

ใช่ทีนี้เจ้าของที่ดินเขาก็เลยโค้นยางพาราออก
เพราะมันหมดฤดูของมันหมดอายุของต้นที่มันปลูกมานานแล้วค่ะ

ก็เลยโค้นออกไปมันก็กลายเป็นเนินดินที่สามารถเดินขึ้นไปได้อย่างง่าย
เป็นเนินโล่งแบบนี้ค่ะใช้เวลาเดินเท้าเพียงแค่สามสิบนาทีก็ถึงนะคะไปถึง